สนับสนุนโดยน้ำดื่มสะอาดน้ำดื่มสิง
ซื้อขายตำแหน่งในการแต่งตั้งโยกย้าย ผมยังยืนยันในความบริสุทธิ์นะครับและความถูกต้องของผม ถ้าผมไม่เอาท่านเทสามาช่วยราชการ

ชการ ผมรู้อยู่แล้ว อยู่ๆไปบอกทาง
ครบาลก็มีการซื้อขายตำแหน่ง
สูงกว่าภาคแปดอีกเป็นผมผมไม่ช้าแล้ว
ผมก็เดินเครื่องแล้ว

ทางนครบาลนะครับ
ถามท่านวิทยานะครับผมไม่เห็นผู้สื่อข่าวไปถามท่านวิ
ยาบ้างเลยเพราะท่านเป็นคน หยิบยก
ประเด็นนี้ขึ้นมานะครับ คือจริง
โจ๊กหวานเจี๊ยบลูกน้องผมเอง ผมอาจจะใช้ตัว
สอบบุคคลก็ได้ความประพฤติ แต่ผมเชื่อว่าก็ไม่เคยมีนะที่
พลตำรวจตรีมาใหญ่กับพลเอกนะครับเพียง
แต่ผมอาจจะใช้งานในการเช็คข้อมูลทาง

ไปขยายความเขาไม่มีหน้าที่เกี่ยวข้อง

สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะเป็นเรื่องร้อนแรงแต่ว่าไม่ได้ใหม่อะไรมากเลยนะคะสำหรับข้อคอรหาในวงการ
สีกากีนะคะมีมาตลอดนะคะคุณผู้ชมมีมา
ตลอดเลยค่ะ สำหรับข้อคอรหาที่ว่า
นี้ว่ามีการซื้อขายตำแหน่ง
กันนะคะ แล้วก็นอกเหนือจากการซื้อขายตำแหน่ง

เส้นสายความสัมพันธ์ใกล้ชิดก็เป็นข้อคอรหาที่มีมาตลอดกับวงการ
เช่นเดียวกัน แต่ว่ารอบนี้ถูกเปิดมาอีกครั้ง
หนึ่งเนี่ยนะคะก็เลยเป็นที่ ได้ ได้โอกาสในการถกเถียง
กันอีกรอบหนึ่งค่ะคุณผู้ชมว่าเอาแล้วยังไง
คราวนี้ออกมาอีกรอบนึงแล้วเนี่ย

นพิษข้อคอรหาที่ว่านี้คนล่า
สุดที่เป็นข่าวเป้าล่าสุดเนี่ยคือเป็นผู้บัญชาการภาคแปด
เลยนะคะคุณผู้ชมตำแหน่งเนี่ยพลตำรวจโทเลยนะคะแต่ว่า
คุณผู้ชมเห็นไปว่าคำอธิบายของตำรวจทุกนายในระดับ
ชั้นผู้ใหญ่ทุกท่านออกมาเป็นไป
ทางเดียวกันหรือแม้กระทั่ง
รองนายกรัฐมนตรีอย่างพลเอกประวิทย์เองก็
มาในทางเดียวกันก็มีการยืนยันไปใน
ทางเดียวกันทั้งหมดนะคะว่าไม่มีการ

เต้นไม่มีการจ่ายเงินคือออกมาในโทนเดียว
กัน อันนี้สรุปความให้ฟังแต่ว่าของจริง
เป็นอย่างไรคนในวงการกันเอง
นะคะทั้งที่ไปทำงานด้านอื่นแล้วหรือเกษียณออก
มาแล้วก็ออกมาพูดกันว่าโอ๊ยมีอยู่แล้วคือลัก

ท่านที่เราจะพูดคุยด้วยวันนี้ก่อนเป็นท่านแรก
เนี่ยนะคะก็คือพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียาเว
อดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติค่ะทั้ง
เสรีพิสุทธิ์สวัสดีค่ะ สวัสดีครับพี่เสรีพูดครับ ค่ะ ท่านท่านเสรีพิสุทธิ์เองก็เป็น ก็เป็น
หนึ่งที่ออกมาพูดค่อนข้างรุนแรงถึงประเด็น
นี้นะคะเรียนถามดักแบบนี้ก่อนว่า
ท่านก็ต้องพูดได้ทุกอย่างสิเพราะท่านไม่ได้นั่ง
ในเก้าอี้ตอนนี้ที่จะโดนวิพากษ์วิจารณ์คอรหากล่าวหาแล้วนี่คะ ไม่อะก็ผมพูดได้ทุกอย่างอะพูดตั้งแต่สมัย
ฉันพูดเกินไปหน่อยไหมคะถ้าจะบอกว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่
ก็เป็นเรื่องมาแล้วไงนะครับ คือได้ยินมาหลายยุคนะคะที่

ชัดเจนไหมคะว่าห้าล้านสิบล้าน
สิบล้าน สามสิบ ล้านเนี่ยตัวเลขเหล่านี้เนี่ยมันมีมาตั้งแต่
ประมาณสักปีไหนหรือว่าพบรุ่นไหนคะ คือผมเรียนตามตรงนะ
นะครับพบตั้งแต่ก่อนผมมาเรื่อยนะฮะจน
ถึงผมเนี่ยนะก็ใช้หลักคุณธรรมในการ แต่งตั้ง
ของปูนบำเหน็จผู้ใต้บัญชานะครับเขาไม่เอาเรื่องผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยว
จนกระทั่งมาผบคนต่อจากผมเนี่ย ที่มี
นามสกุลนะเหมือนกับผู้มีอำนาจในปัจจุบันเนี่ยแหละ
ก็เริ่มมีการซื้อขายตำแหน่งกันมากนะจนกระทั่ง
ตลในขณะนั้นเขาทนไม่ได้ก็ต้องตั้ง
พลตำรวจเอกนพดลสมบูรณ์ทรัพย์นะซึ่งเป็น
ตรอยู่ในขณะนั้นด้วยเป็นประธานกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริงและ
สรุปว่ามีมูลความจริงในการซื้อขายตำแหน่งนะ
พอสรุปมีมูลนั้นก็มีการ
นายตำรวจยศพลตำรวจโทซึ่งเป็นในมือถือบัญชี
ทำอะไรต่างเนี่ยก็เผาโผเผาไอ้เอกสารต่าง
ในการติดต่อในการชำระเงินอะไรต่าง
ในห้องทำงานของตัวเองจะมีข่าวสด
คุณลองไปค้นดูดิวันหลังผมจะช่วยค้นให้ก็ได้หลักฐานยังมีอยู่ นะครับ ค่ะ จาก
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอปีห้าสองเนี่ย
คนนี้ก็ถูกคุณอภิษฎปลดไปนะนะครับ
แล้วก็พบต่อมาก็เงียบลงเบาลงนะ
ไม่ค่อยมีปัญหาจนกระทั่งเมื่อ ยี่สิบสอง พฤษภาคม ห้าเจ็ด มีการยึดอำนาจ
ตระกูลนี้ก็กลับมาเป็นใหญ่นะครับ แล้วก็มาคุม
เนี่ยแหละข่าวการซื้อขายตำแหน่งก็เริ่มดังกันก่อน
ตั้งแต่ ปีห้าเจ็ดเป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันติดต่ออย่างต่อเนื่องเลยครับ นะไม่หยุดนะ ค่ะ
นะครับใครก็รู้ทั้งนั้นอะนะ
ท่านเสรีพิสุทธิ์ที่ฉันถามแบบตรงไปตรงมานะคะ
จากคำอธิบายของท่านชุดนี้ซึ่งจริงท่านก็ให้ให้ข่าวกับสื่อไปก่อนหน้านี้แล้วเนี่ยนะคะ
ทีนี้ท่านอธิบายแบบนี้คือเป้าเหมือนไปอยู่ที่ตระกูลเดียวที่พี่น้องเขาเป็นทั้งทหาร
แล้วก็เป็นทั้งตำรวจแล้วก็มีอำนาจในตอนนี้
คือเป้ามันจะไม่ได้มันจะไม่ใช่เรื่องนี้แล้วสิคะ
มันจะเป็นเรื่องความความไม่ไม่กินกันส่วนตัวแล้วป่ะคะเนี่ยตอนนี้ข่าวนี้ค่ะ
ไม่เราเป็นข้อได้จริงอย่างนั้นจริงๆนะคุณจอมขวัญลองไปตรวจสอบข้อเท็จจริงดู
ก็ในยุคคนอื่นที่เขาเป็นผบนะครับมันไม่ค่อยมีข่าว เรื่องการซื้อขายตำแหน่งอะไรมากมายนะครับ
คุณไปดูตั้งแต่ทบทวนข่าวตั้งแต่ปีพฤษภาห้าเจ็ดเนี่ยภายหลังนะฮะ
ช่วงแต่งตั้งการทดแทนเกษียณอายุแล้วเรื่อยมาถึงปัจจุบันเนี่ยมันจริงไหม
นะครับแม้กระทั่งทุกวันนี้ก่อนพบจะเซ็นคำสั่งได้
จะต้องส่งไปให้ใครตรวจสอบเป็นบัญชีนะก็รู้หมดนะนะ ค่ะ
มันหลบไม่ได้หรอกของนี้เพราะที่จริงมันเกิดขึ้นจริง
พบนั้นไม่มีอำนาจอะไรเท่าไหร่หรอกเป็นตุ๊กตา
ท่านั้นท่านเสรีพิสุทธิ์คะจริงแล้วเอาถ้าสมมุติเอาข่าว
วันนี้ที่เราคุยกันเนี่ยนะคะจะมีผู้ที่อยู่ในข่าวอยู่ประมาณสักคน
สองคนหรืออาจจะสามคนที่ที่มีชื่อผัวพันกันหน่อยเนี่ยนะคะ
แล้วก็บวกกับที่ท่านให้สัมภาษณ์มาก่อนหน้านี้แล้วด้วยว่า
เนี่ยนามสกุลนี้นะคะที่เข้ามามีอำนาจในวงการตำรวจเนี่ย
ก็มามามีส่วนด้วยคำถามคือจริงแล้วที่มีการซื้อขาย
ตำแหน่งกันขนาดที่ว่าเป็นหลักล้านห้าล้านสิบล้านแล้ว
เขยิบไปอีกหลายสิบล้านเนี่ยนะคะเอาชัดชัดตั้งแต่ปีไหนคะ
ท่านเสรีพิสุทธิ์ท่านพอจะจำได้ไหมคะ ตั้งแต่ไอ้ปีห้าเจ็ดนี่แหละเป็นต้นมาแล้วครับ
วันเลยนะ อันนี้เป้าไปอยู่ที่ตัวบุคคลหรือเปล่าคะท่าน ไม่เนาะ ไม่ไม่ใช่ คุณจอมขวัญนี่ย้อนไปอย่างนั้นได้ไง นี่ คือข้อจริงคุณจอมขวัญนี่คุยกับตำรวจที่มันรู้เรื่องให้เข้าใจนะ เอาแน่จริงคุณประยุทธ์ประกาศมา ค่ะ อืม
เลยว่าต่อไปนี้ใครมีเบาะแสนะครับให้มาเลยนะจัดการไว้เป็นพยานนะไม่เอาโทษด้วยรับรองมาเต็มผมเลยนะ แต่ตอนนี้เขาไม่กล้า
มาเพราะว่าคนให้มันก็ผิดอะใช่ไหมคุณให้แล้วไม่ได้คืนก็ผิด
เสรีพิสุทธิ์เท่าที่ท่านมีข้อมูลเนี่ยนะคะ

เอาอย่างนี้นะคือผมเป็นผบมาก่อน

จนถึงรองสารวัตรเนี่ยนะ เป็นอำนาจของผู้จัดการพื้นที่หรือผู้จัดการหน่วยต่างๆใช่ไหม
ที่จะเป็นผู้ลงนามในคำสั่ง
ใช่ไหม เพราะฉะนั้นถ้าใครมันจะวิ่งนะ ภาคไหนไหนพื้นที่ไหนมันก็วิ่งแค่ผู้บัญชาการ
จบแล้วนะเพราะผู้จัดการเป็นผู้ลงผู้ลงผู้ลงนามในคำสั่งใช่ไหม
ผู้จัดการเขาตัดสินใจจะซื้อขายจะจะรับเงินรับทองอะไรมันก็อยู่แค่นี้จบแล้ว
แต่พอมาในยุคหลังเนี่ยนะฮะคอสชได้แก้ไขกฎกตลให้การแต่งตั้งทั้งหมด
ที่ศูนย์กลางใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นผู้ที่มีอำนาจลงนามในคำสั่งแต่งตั้งก็คือ
ที่จะมีการวิ่งเต้นไม่วิ่งเต้น
ผู้จัดการต่างทั้งหลายทั้งปวงไทยไทยหรือแม้กระทั่งไอ้ที่กำลังเป็นเป้า
คือผู้จัดการตำรวจภูธรภาคแปดนะ มันเป็นเบี้ยเท่านั้นเองเข้าใจไหม
คือข้างบนเนี่ยเบื้องบนเนี่ยมันลงไม่ถึงข้างล่าง
จะไปซื้อขายตำแหน่งอะไรข้างล่างมันก็วิ่งหมด ซึ่งก็วิ่ง เฉพาะตรงเนี้ย นะ
เขารู้เนี่ยก็จัดไปนะครับมาเป็นตัวแทนในการที่จะรับบรรจงบัญชี
บตรก็มีผู้มีอำนาจไม่ลงมารับเองหรอกใช่ไหม รับรับบัญชี ค่ะ เข้าใจค่ะ
ไปใช่ไหม ทีนี้บัญชีไปที่ปกติเนี่ยนะ มันเป็นการแต่งตั้ง
ทดแทนผู้ที่เกษียณอายุ เมื่อ สามสิบ กันยา ห้าเก้า นะ
มันคงจะตั้งออกมานานแล้วนะคำสั่งนะ

นะคนนั้นนะสู้แค่นี้

พอมีคนต่อมาผู้ถือหุ้นนะ

คนที่ให้เงินต่ำก็ไม่ได้

จ่ายเงินไปแล้วก็ไม่ได้ใช่ไหมทำนองนั้นนะ

คนปัจจุบันนั้นไม่มีอำนาจอะไรเลยเป็นตุ๊กตาเขาสั่งซ้ายหันขวาหันก็ได้

ราะอำนาจคุณก็ไม่เห็นเลยนะ

ท่านท่านเสรีพิสุทธิ์คะที่ฉันลองแทรกที่ท่านอธิบายเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะคะ
คือถ้าซึ่งตอนนี้ทุกคนที่ออกมาให้ข่าว
คือบอกว่าไม่มียืนยันว่าไม่มีเนี่ยนะคะแต่ถ้ามีจริง
เงินที่จ่ายกันตำแหน่งละยี่สิบล้านสามสิบล้าน
หรือมากกว่าน้อยกว่าที่ฉันไม่ทราบจากตัวเลขที่ออกมาเป็นข่าว

กระเป๋าคนคนเดียวที่มีอำนาจสูงสุดในการเซ็นเหรอคะ?
แล้วก็มีผังการรับเงินรับทองอะไรต่างมีบัญชีรายชื่อในตำรวจด้วย นะ เนี่ย
ผมก็กำลังว่าจะทำเรื่องส่งไปให้

ใช่ไหมผมก็จะรับมา
นะแล้วก็ต้องส่งต่อไปให้ภูมิหน้าก็ดำเนินการ
ก็จะบอกว่าไม่มี
ถ้าเอาตามที่ท่านบอกว่ามีคนร้องเรียนมาแล้วท่านจะส่งไปพบตร.
แล้วท่านก็เพิ่งบอกว่าจริงแล้วเขาไม่ได้มีอำนาจอะไรเนี่ยนะคะ

ดิฉันก็เลยจะถามท่านว่าเอาของจริงมาว่ากันเนี่ยนะคะ
ถ้าต้องการจะพิสูจน์ ต้องไปถึงใครอะคะ?
ก็ท่านเสรีพิสุทธิ์บอกเองว่าผบตรไม่ได้มีอำนาจที่แท้จริงน่ะ

มันก็ต้องส่งให้คนตามตำแหน่งหน้าที่ใช่ไหม
ไปส่งให้ผู้จัดการคนไหนได้แล้วก็ต้องส่งให้ผบตรเขาไปดำเนินการ
เขาร้องเรียนผู้จัดการภาค นะตามข้อจริงตามข้อกฎหมาย
ก็ต้องส่งไปให้ผู้จัดการตำรวจแห่งชาติดำเนินการนะ เป็นนายกก็ไม่ใช่ใช่ไหม ค่ะ
ไปประธานกตลก็ไม่ใช่ถูกไหมล่ะ ค่ะ เวลา
เวลาเราพูดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนะคะถ้ามันเป็นเรื่องจริงตอนนี้เนี่ย
เงินก้อนที่ใหญ่ที่สุดจะไปอยู่ที่ใครคะ?
คือคนที่อยากจะวิ่งแล้วมีเงินจ่ายด้วยเนี่ย
เงินที่ใหญ่ที่สุดจะไปถึงใครคะ?

ผมก็บอกคุณประยุทธ์แน่จริงคุณก็ประกาศ
ที่ว่าฆาตการตำรวจคนไหนเนี่ยที่ ซื้อขายตำแหน่งแล้วไม่ได้
มันสมนะสมสมสมใจแล้วนะเสียไปก็แล้วแต่นะ
แต่ว่าไอ้คนที่ไม่ได้แล้วไม่ได้รับคืนหรือรับคืนไม่ครบอะไรต่างนะ
ที่ไม่ครบเพราะอ้างว่าเป็นค่าใช้จ่ายต่างมีเยอะ
ต้องประกาศดีว่าไม่เอาโทษนะนะจากการไม่เป็นพยานผมว่ามาเยอะนะ
สูงที่สุดคือตำแหน่งไหนราคาเท่าไหร่
อันนี้มันมันแล้วแต่นะครับแล้วแต่ว่า
ความเจริญก้าวหน้าหรือผลประโยชน์นะ
มากกว่าตำแหน่งผู้บังคับการ บางตำแหน่งอีก
เป็นในพลบางตำแหน่งเป็นในพล

ชนในคนประจำตลออย่างเงี้ยนะมันไม่มีปัญญานะ
วิกฤตต่ำนะใช่ไหม
ถ้าภูมิกับพัทยานะจับเยอะกว่าอย่างเงี้ย
เทียบอะไรไม่ได้นะแล้วแต่ก็จะเทียบกัน
แล้วแต่ว่าอยู่ที่ไหนมันมีผลประโยชน์มากกว่ากัน
กำลังจะถามว่ามันจะถูกจะแพงเนี่ยขึ้นอยู่กับพื้นที่
ในการหาประโยชน์เหรอคะ?
ใช่คุณเป็นผู้บัญชาการตำรวจพื้นที่ตำรวจนครบาลตำรวจภาคนะ
มันก็จะดีกว่าเป็นผู้จัดการศึกษาใช่ไหม
ดีกว่าแพงกว่าผู้จัดการโรงเรียนร้อยตำรวจใช่ไหม

ค่ะเอ๊ะเดี๋ยวคือ
ท่านเสรีพิสุทธิ์คะคือถ้าสมมุติท่านอธิบายแบบนี้
แล้วท่านยืนยันด้วยแล้วในตำแหน่งเนี่ย

อย่าว่าอย่างนี้นะคะนี่พังเลยนะคะ
คือเรียกว่าพังได้ ทั้งระบบเลยนะคะ ทำไมครับ
คือมันไม่ใช่แค่ตำแหน่งแล้วนะคะมันคือ
นี่ คือตอนนี้คนที่เขาหวังจะสืบทอดอำนาจต่อนะ
ก็ต้องเตรียมเงินเวลานะ

แล้วเมื่อบุคคลภายนอกเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วเนี่ยการจะบริหารประเทศชาติต่อไป
รัฐธรรมนูญใหม่เนี่ยนะมันให้พรรคการเมืองแตกแยกหมดเหลือพรรคเล็กพรรคน้อยอะไรต่าง
เพราะฉะนั้นจะต้องรวมถึงเวลาจะยกมือนะให้กฎหมายฉบับใดผ่านให้ผ่าน
ต้องซื้อกันในสภากันเชื่อผมดินะ
กำลังจะบอกว่า ถ้าสมมุติท่านเสรีพิสุทธิ์พูดมาแบบนี้ดิฉันขออนุญาตนะคะ
อนุญาตเสียมารยาทนิดเดียวนะคะว่าถ้าท่านพูดมาแบบนี้แปลว่ามันโยงการเมืองแล้วสิคะ
เพราะว่าตำแหน่งของ ผู้บัญชาการภูทรภาคแปดเนี่ยก็มีกระเซ็นกระสายมา
เหนือจากว่ามีจดหมายแล้วก็ยังมีเรื่องของเอ๊ะตกลงไม่ไม่พอใจกัน
แล้วก็เหมือนกับเป็นการหักกันทางการเมืองไหมแล้วถ้าบวกคำพูดท่านเมื่อสักครู่นี้
คือสรุปนี่การเมืองหรือว่าเรื่องของตำรวจล้วนคะท่าน
ก็ใครมีอำนาจล่ะ นะ
นายกรัฐมนตรีแต่งตั้งผู้จัดการตำรวจแห่งชาติได้ ปลดย้ายผู้จัดการตำรวจแห่งชาติได้
และยิ่ง รัฐบาลปัจจุบันมีอำนาจนะเด็ดขาดนะ
กระทำการใดก็ไม่มีความผิดทั้งด้านนิติบัญญัติตุลาการและบริหาร
จะปลดใครก็ได้เมื่อไหร่แล้วพบตรมันจะเหลืออะไรนะ
ผมสงสารพบตรคนนี้มากที่สุดนะ ค่ะ ที่จะทำอะไร
ท่านคะขอขอคำถามสุดท้ายจริงอยากให้มานะอยากให้มารายการด้วยนะคะ
เพิ่งเสร็จ เสียดายเดี๋ยวจะต้องหาเวลานัดมาให้ได้ค่ะ

คือถ้าดูจากคำตอบถ้าสมมุติเรียนเชื่อท่านเสรีพิสุทธิ์ทั้งหมดเลยเนี่ยนะคะ
อย่างนั้นก็แปลว่าข่าวมันจบแล้วนะคะ
เพราะมีข่าวออกมามีคนสงสัยมีคนพูดถึง
แต่ว่าผู้ที่อยู่ในอำนาจไม่ว่าจะโดยตำแหน่ง
อย่างที่เราทราบกันโดยความใกล้ชิดสนิทสนมใดก็แล้ว
แต่เนี่ยพูดเป็นเสียงเดียวกันทั้งหมดแล้วว่าไม่มี
เพราะฉะนั้นก็ป่วยการที่จะสืบเรื่องนี้ต่อไป
พิสูจน์เรื่องนี้ต่อไปหรือแม้กระทั่งที่ท่านเสรีพิสุทธิ

แต่ก็ป่วยการที่จะส่งถึงมือเพื่อให้ตรวจสอบสิคะ
ก็คือมันก็ต้องจบตามนี้แล้วสิคะ
ก็ไม่แน่หรอกนะครับนะ
คุณประยุทธ์ยังไม่ได้ออกมายืนยันได้เหรอ
หรือคุณยืนยันแล้ว

ผู้บัญชาตำรวจนะคือคุณประยุทธ์นะตามกฎหมายนายก

เป็นประธานกตล ถ้าคุณไทยเป็นประธานเขื่อนนะ นะไปไปไปเป็นประธานกตลไม่มี อำนาจสั่งผิดกฎหมายทั้งนั้นนะนะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
การประชุมกตรยังไม่ครบองค์ประกอบเลยจนกระทั่งปัจจุบันนี้
ต้องให้มีสี่นะตกว่าถูกต้องจริงสองข้อแล้วเนี่ย
ข้อแรกนายกไม่มาประชุมเอง
ข้อสามกรรมการผู้ทรงวุฒิยังไม่มีเลย
ปีแล้วยังไม่ยอมตั้ง นะครับ ท่าน
เสรีพิสุทธิ์ถ้ามีเวลาแล้วเรื่องนี้คืบหน้า
เดี๋ยวฉันจะขอสัมภาษณ์ท่านอีกนะคะ
แต่ว่าที่ท่านพูดทั้งหมดนี้คือได้ประเด็นทั้งหมดเลยนะคะ
ขอบคุณท่านเสรีพิสุทธิ์ช่วงนี้ก่อนนะคะ

คุณผู้ชมเราพักกันสักครู่ช่วงหน้ามีอีกหนึ่งท่าน

แล้วที่เคยให้สัมภาษณ์ไว้ก่อนหน้านี้ในการปฏิรูปตำรวจคือ

สนับสนุนโดย Camry Hybrid
คิดเพื่อขับเคลื่อนชีวิตให้เหนือใคร
เราจะคุยกับอดีตที่ปรึกษาอนุกรรมาธิการปฏิรูปตำรวจสปชนะคะคุณผู้ชมค่ะ
พันธุ์ตำรวจเอกวิรุษศิริสวัสดีบุตรสวัสดีค่ะ

ตอนแรกที่ฉันก็ถามว่าจะให้เรียกสรรพนามท่านว่าอะไรดี

ถ้าเรียกทหารตำรวจจะต้องเรียกตามสัพพนะ
ไม่จำเป็นคุณก็รู้แล้วฮะ
ดิฉันตั้งแต่ทำข่าวมาเราเคยพบกันแล้ว
พบแล้ว สองสามครั้ง ก็เรื่องประมาณเนี้ยค่ะ

ในกรณีของทางตำรวจภูทรภาคแปดก่อน
ที่ท่านผู้บัญชาการโดนคือเรื่องนี้ถ้าสมมุติให้วิเคราะห์ คือมันเป็นเรื่องของ

หรือว่ามันมีเรื่องการเมืองเข้าไปด้วยคะ
หรือมันไม่ได้ต่างจากเรื่องก่อนหน้านี้

คือปกติถ้ามีหนังสือแค่นี้นะฮะ

ก็ไม่ได้ลงชื่อเนี่ยเท่าที่มีการเผยแพร่กัน

ก็ไม่รู้ว่าใครนะฮะ
และนี่การ ช่วยราชการที่ขาดจากตำแหน่งเดิมด้วยนะครับ

ถ้าจะสอบสวนอะไรก็แค่จะให้ไปช่วยราชการ

ใครมีหนังสือแผ่นเดียวก็ ก็ทำแบบนี้สิครับ
งั้นแปลว่าตกลงตัดทิ้งเลยประเด็นที่บอกว่า
คือเอาออกก่อนแล้วก็สอบสวนกัน

เพราะที่ฉันก็เห็นอยู่เรื่องสองเรื่องเองค่ะอาจารย์
แต่ทั้งปวงมันมาจากคุณวิทยานะฮะ
คุณวิทยาอาจจะมีข้อมูลอะไร

แต่ว่าเป็นพื้นที่ที่คุณวิทยาพูดว่ามีปัญหา
ก็เลยเอามาแบบนั้นน่าจะเป็นอย่างนั้นครับ
จริงแล้วเนี่ยนะคะถ้าสมมุติเราคุยกันในวงการตำรวจเนี่ยนะคะ
มันมีพื้นที่ไหนที่เป็นพื้นที่เหมือนกับโอ๊ยมีข่าวแบบนี้ทุกยุคทุกสมัย
พื้นที่ไหนที่เมื่อสักครู่นี้ถ้าเอาตามที่ท่านเสรีพิสุทธิ์บอกก็คือ
พื้นที่ที่แบบมันจะมีเรียกเนี่ยมันจะมีแข่งกันมันจะมีวิ่งกัน
เพราะว่าผลประโยชน์มันเยอะคือมันรู้กันอยู่แล้วป่ะคะ

แต่ก็มีบางจุดนะครับที่รุนแรงนะฮะ
คืออย่างนี้คุณจอมขวัญไอ้ซื้อไม่ซื้อเนี่ยนะครับถามมันมีวิ่งเต้นไหม

วิ่งเต้นกับซื้อนี่มันก็ไม่ได้ค่อยหนีกันนะฮะ

วิ่งไปวิ่งมาจากเงาะก็เป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่นไปเรื่อย

ปัญหาการใช้ทรัพย์สินเพื่อแลกตำแหน่งเนี่ย

การซื้อขายตำแหน่งอย่าไปคิดว่าต้องเป็นตลาดออตก.

เวลาบอกวิ่งเต้นเนี่ยยังไงมันมีเงินแน่

ไม่ใช่ว่าแบบรักกันชอบกันรักใครชอบพอ

ก็ไปขอตำแหน่งผมอยากเป็นนู่นเป็นนี่
เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้ยินแล้วครับ เรื่องขอน่าจะได้

แล้วเงินที่มันไปถึงหลักเป็นสิบล้านนี่ของจริงเหรอคะ?

เอาอย่างเงี้ยฮะอย่างปัญหาเรื่องส่วยอย่างเงี้ย ค่ะ

ก็ไม่เคยมีใครถูกลงโทษเรื่องสวยนะ

ก็ทำนองเดียวกัน ถ้าเราพูดโดยนัยยะของกฎหมาย

คือนี่เรากำลังอยู่ในแดนสนธยา สนธยาสนธยา

คือเวลาเราพูดตัวเลขว่ามีการเรียกรับ
หรือว่าพร้อมจะจ่ายเป็นสิบสิบล้าน

ไม่ใช่ตัวเลขแบบฟองสบู่ใช่ไหม

ตอนหลังก็รุนแรงนะฮะสูง

เวลาเขาจ่ายกันคนที่ได้ตำแหน่ง

เอารายละเอียดมีมีคนช่วยกันลงขันลงขันประมาณก็เรียกลงขัน
เพราะถ้าคนนี้ได้ตำแหน่งนี้อะไรก็จะง่ายตามกันไปอย่างนี้หรอคะ?
ก็ทำนองนั้นเพราะว่าคนที่เขาวิ่งเต้นบางทีเขาก็ไม่ได้ทำด้วยตัวเอง

คือที่ถามไม่ใช่อะไรค่ะคนที่อยู่นอกวงการได้แต่จินตนาการว่าน่าจะอย่างนั้นน่าจะอย่างนี้

ตำรวจฝรั่งเขางงครับ เขาอะไรกัน นะสวยนี่เขาก็งงนะ สวยเนี่ย มันอะไร ค่ะ
มันเป็นภาษาอังกฤษว่าอะไรใช่ไหมซื้อขายตำแหน่งนี่จินตนาการไม่ออก
ผมเคยคุยกับตำรวจต่างประเทศประเทศที่ประเทศด้อยพัฒนาแบบเราเนี่ยนะฮะไม่อยากเอ่ยชื่อประเทศ
เขาบอกเรื่องวิ่งเต้นเนี่ยมี แต่เรื่องใช้เงินซื้อเขาก็ไม่ได้ยินนะของเขา
ขนาดระบบตำรวจเขาก็ประมาณเรา
ถ้าสมมุติให้ประเมินสถานการณ์นะตอนนี้สิ่งที่ออกมาเป็นข่าวตอนนี้
แล้วทุกท่านที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะคนที่ยังอยู่ในตำแหน่งอยู่ในหมวกเหล่านั้นออกมาปฏิเสธทั้งหมดเลย
ว่าตอนนี้เรากำลังคุยเรื่องอะไรกันอยู่คะเรื่องที่มันไม่สามารถจะเกิดอะไรขึ้นได้แล้วถูกไหมคะ

ทำนองนั้นนะฮะเขาก็เหมือนกับว่า มันไม่มีหลักฐานก็คือไม่มี
มันคนละเรื่องนัยยะทางกฎหมายนะฮะ เหมือนไม่มีการลงโทษ ค่ะ
แล้วความจริงมันก็ไม่ใช่นะมันเคยมีคนถูกลงโทษติดคุกไปแล้วทีไหม
นึกออกไหมฮะผมก็ไม่อยากเอ่ยชื่อ ใช่ไหมฮะเมื่อสี่ปีสามสี่ปี

ไม่ใช่จะตรวจสอบไม่ได้เลย
ก็มีเป็นเรื่องไปแล้ว ที่มีถูกดำเนินคดีอาญา อ่า อ่า
แต่เทียบสัดส่วนแล้ว ถ้าเอาตอนนี้ค่ะสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้
ก็หยุดแค่ข่าวป่ะคะ
มันก็มีรูปแบบมันเปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลานะ ค่ะ

กำลังจะบอกว่าแต่ถ้าเทียบกับสัดส่วนของข่าว กับ กับที่มีการดำเนินการจริง

บางช่วงก็รุนแรงไม่มีทั่วไปหมด

เศร้าลงคือคืออาจจะไม่เศร้าแต่ว่า มีวิธีการที่ซับซ้อน
แล้วการรวมเงินให้ได้หลักเป็นสิบสิบล้านเนี่ยมันไม่ใช่คนคนเดียวที่ได้ตำแหน่ง

คำถามคือคนที่รับเงินก็ไม่ได้มีคนเดียวถูกไหมคะ
แล้วเดี๋ยวนี้คนที่เกี่ยวข้องก็ไม่ค่อยได้สัมผัสกับเงินโดยตรง
ถ้าที่ฉันถามมาจนถึงคือเราขี้เกียจจะเล่าเรื่องที่มันจับต้องลำบาก

แต่ฉันมาถึงสิ่งที่ถ้ามันจับต้องจริงมันจะได้เนื้อได้หนังมาก
ก็คือว่าเราต้องทำใจใช่ไหมคะ
ไม่ควรไม่ควรคิดอย่างนี้ไม่ได้
ฉันไม่ได้พาคุณผู้ชมหมดหวังนะแต่เอาเข้าจริงคือก็ต้องทำใจใช่ไหม ไม่ไม่ฮะ
ไม่ ใครจะทำผมไม่ทำ

ง่ายนิดเดียวแก้ไขง่ายสาเหตุที่มันเกิดแบบนี้ขึ้นได้เกิดปัญหา
เพราะมันมีเงื่อนไขครับคือการแต่งตั้งตำรวจเนี่ย
เลื่อนตำแหน่งการโยกย้ายมันไม่มีหลักเกณฑ์ครับ

ไปถามดูว่าใครตอบความจริงมาคุยกันวันนี้
ผมน่าจะให้มีผู้แทนต่อรออะไรมานั่งคุยกัน
เคยมีไหมฮะ เชิญหน่อยดิครับ ก็ความที่มีหลักเกณฑ์เนี่ยมันทำให้ open โดย ค่ะค่ะค่ะ
เฉพาะการแต่งตั้งที่เหนือไปใต้ใต้ไปอีสานได้อะไรแบบนี้มันก็ยิ่งเปิดช่องในการวิ่งเต้น ทำอย่างไรจะให้ช่องทางวิ่งเต้นมันแคบลง นะฮะแคบลงกัน
คนอยู่เหนือเอาตำแหน่งที่เหนือไม่ได้
จะไปที่ชนบุรีก็ไปไม่ได้

ผู้พิพากษาเขามีไหมฮะซื้อขายตำแหน่งได้ยินไหมฮะ

แต่ก็น้อยมากอัยการก็ไม่ได้ยินใช่ไหมฮะ
ได้ยินไหมกล้าพูดไหมว่าเขามี

วิ่งเต้นก็น้อยเพราะเขามีหลักเกณฑ์ที่ชัดเจนนะคุณจอมขวัญ

แต่ตำรวจเราปัญหาคือเราไม่ยึดหลักเกณฑ์อาวุโส

คนอยู่ท้ายก็ประมูลแบบ

ทั้งวิ่งเต้นทั้งทำสารพัด

ถ้าที่ฉันลองแย้งนะคะโอ้โหยึดหลักอาวุโสเอาอีกแล้วคือก็เป็นสไตล์แบบ ค่อยๆเลื่อนกันขึ้นไปไม่ได้ดู ไม่ใช่ครับ
ใครมีฝีมงฝีมือถ้าที่ฉันลองแย้ง
อาวุโสกับความรู้ความสามารถเป็นเรื่องเดียวกันนะ

เขาก็ถือว่ามีความสามารถกว่าใช่ไหมฮะโดยหลักการ

เช่นคุณไม่ได้ตรงกับตำแหน่ง

แต่เขาไม่ยอมใช้หลักเกณฑ์อาวุโส

เมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วการวิ่งเต้นไม่รุนแรงเท่านี้นะครับ
เพราะว่าเขาใช้หลักเกณฑ์อาวุโสเป็นตัวนำ

มันมีช่วงรอยต่อที่ทำให้ข้อคอรหามันหนักขึ้น
แล้วเห็นเกือบจะชัดขึ้นกว่าเมื่อก่อนไหมคะ?

มันเกิดขึ้นหลังจากเปลี่ยนในหลักเกณฑ์
ให้พิจารณาความรู้ความสามารถและประกอบอาวุโส
แต่เมื่อ สามสิบ ปีที่แล้วนะฮะการแต่งตั้งนะฮะให้พิจารณาอาวุโส

ความรู้ความสามารถอยู่หลังนะครับ
เพราะอาวุโสมันเป็นรูปธรรม
ใครครองตำแหน่งก่อนอาวุโสไม่ใช่ไม่ใช่แก่นะฮะเดี๋ยว

เวลาตำแหน่งผอพลว่างคนนั้นก็ควรจะได้เป็น
เขามีความไม่เหมาะสมอย่างไรก็ว่าไป
แต่ปัจจุบันนี้อาวุโสก็เอาไว้กลุ่มหนึ่ง
นะฮะคุณอยากอาวุโสคุณมาอยู่มานานก็เอาไปเลย

แหน่งฝ่ายอำนวยการตำแหน่งอะไรก็แล้วแต่ นะฮะ แต่ถ้าเป็นไอ้พวกกลุ่มความรู้ความสามารถนี่ก็เป็นได้ทุกคน
เพราะขึ้นอยู่กับดุลพินิจคนให้ คนแต่งตั้ง ใช่ครับ คนแต่งตั้ง
ผู้มีอำนาจคือคืออย่าจะว่าคนแต่งตั้งนะฮะ
บางทีคนแต่งตั้งอาจจะไม่มีอำนาจจริงก็ได้ เพราะมันมีอำนาจทาง นิตินัยกับพฤตินัยนะฮะ เอออาจารย์คะ ค่ะเออ เรื่องการแต่งตั้งตำรวจนี่มันเป็นเรื่องการเมืองใช่ไหมคะ
ความจริงมันมันมีการเมืองเขาแทรกน้อยนะฮะผมว่าไม่ใช่การเมืองนะฮะ มันมันมันจะการเงินซะมากกว่าแล้วมั้งครับ พักสักครู่
ครับ เดี๋ยวพักสักครู่ค่ะเดี๋ยวฟังคนเปิดเรื่องรอบล่าสุดนี้
ต่อ สักครู่ค่ะ
คุณวิทยาแก้วพรดัยนะคะอดีตสมาชิกสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศค่ะ

สวัสดีครับคุณจอมขวัญครับ
ค่ะเรียกว่า ต้องเรียงหน้าออกมาแถลงข่าวกันหมดเลยนะคะ

ผู้ที่เกี่ยวข้อง ในเรื่องที่คุณวิทยาเปิดประเด็นไว้
คุณวิทยาเอาแบบนี้ก่อนนะคะหลังจากที่ผบตรออกมาแถลงข่าว
แม้กระทั่งทางผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคแปดออกมาแถลงข่าว

ใช่ค่ะก็คือยืนยันว่าไม่มีนะคะ
ค่ะ
แถลงไปในทางเดียวกันแล้วก็รวมถึงแม้กระทั่งเอ่อ
ทางพลเอกประวิทย์วงสุวรรณเองก็เช่นกันนะคะ

คำถามคือคุณวิทยาเอาอย่างนี้นะคะ

คือตอนนี้เนี่ยถ้าคนที่อยู่ในตำแหน่งอำนาจ
ในการตรวจสอบเขาพูดทางเดียวกันหมด
คำตอบคือคุณวิทยาจบไหมคะ
ผมจะตั้งคำถามกลับนะครับ คือถ้าย้าย ยังไงคะ
คุณเดสาออกมาจากสุราช มาได้วันเดียวนะครับ
ผมถามว่าไปย้ายเขาทำไม ผมไม่เคยร้องเรียน

ไปย้ายเขามาทำไมตอบผมหน่อย
เล่นละครอะไรตบตาประชาชน

แล้วก็จะมาแจ้งความผมเนี่ยผมว่า

คุณวิทยาสรุปเรื่องของการย้ายภาคแปดว่าอะไรคะ

ก็ผมไม่รู้ฮะ ผมพูดเรื่องการวิ่งเต้นโยกย้ายโดยเมียนาย เมียน้อยนายนะครับ
แล้วก็ผมไม่ได้บอกว่าที่ไหนด้วยซ้ำไป ไม่ได้พูดว่าภาคไหน ไม่ เคยพูดเลย ค่ะ
จนคนก็สงสัยว่าไปย้ายเข้ามาทำไมสอกกลับผมหรือเปล่า
ก็เลยต้องถามพบไปย้ายเข้ามาทำไมมีอะไรถึงไปย้ายเข้ามา
หลังจากย้ายแล้วจดหมายตามมา
เหตุผลที่ต้องมีการนั้นมีการร้องเรียนเรื่องการทุจริต
และไปลงกันหัวภาคแปดถามไปย้ายเขามาทำไม
พบต้องตอบเป็นหน้าที่พบต้องตอบ
สนิทกับคุณสุเทพนี่เป็นประเด็นสงสัยป่ะคะ
แล้วไปย้ายเขาทำไมใครร้องเขา

ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมีเหตุผลอะไร

ที่คุณวิทยาออกมาพูดเรื่องต่างเหล่านี้เนี่ย

โดยทั่วไปของวงการตำรวจ
เป้าไปอยู่ที่ไหนล่ะที่คุณวิทยาพูดนะคะ

คืออันนี้เป็นตัวอย่างหนังตัวอย่าง
เท่านั้นที่มันทำไมต้องปฏิรูปตำรวจ
ถ้าตำรวจเริ่มหาสตังค์เรื่องจากเรื่องกินลูกน้อง
ลูกน้องทุกคนต้องไปรับหน้ากับประชาชน
ถามว่าภาระสุดท้ายกดจบกับใคร

จะให้บ้านเมืองเดินหน้ากันอย่างนี้แหละ
ปฏิรูปการเมืองโคมโคมตำรวจนั่งนิ่ง

แล้วก็มีข่าวทุกครั้งที่มีการโยกย้ายมีการซื้อ
ทุกครั้งไหมถามตำรวจที่ไหนดูก็ได้

ปีนี้เอาอีกแล้ว
หยุดกันได้เมื่อไหร่ถ้าไม่ปฏิรูปครับ
คุณวิทยาคะถ้าเราได้ยินข่าวกันมาในหลายยุคนะคะ
หรือแม้กระทั่งรอบนี้ก็ตามเนี่ยนะคะ
คำถามคือถ้าคุณวิทยาเป้าหมายใหญ่ก็คือการปฏิรูปตำรวจ

แต่ถ้าไม่ได้มีพยานหลักฐานชี้ชัด

มันไม่ใช่แค่ข้อคอรหาหรือติฉินนินทากัน
ผมหาผมหาพยานให้คุณจอมขวัญแล้วนะ
คือผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติออกคำสั่งย้าย

หรืออยู่ว่างออกคำสั่งย้ายเล่นกัน
คุณจอมขวัญไปดูว่าเขาย้ายกันเพราะอะไร
ผมยังสงสัยเขาย้ายเพราะอะไรย้ายมาเรียกมาเนี่ย
จะตั้งกรรมการไปสอบตั้งเจรียใครต่อใครไปสอบ
จะไปสอบปากคำผมย้ายมาเพราะอะไร
ถามซะดิฉันไม่ได้เป็นผบตรก็เลยตอบไม่ได้

เข้าใจค่ะเข้าใจค่ะคุณวิทยาเรียนถามเพิ่ม
บอกคุณจอมขวัญก็คือมันเริ่มมีพยานแล้ว
นะครับว่านี่แหละเขาย้ายกันเพราะเหตุของการวิ่งเต้น
ไม่ต้องหาที่ไหนหาพฤติกรรมที่พบทำ
ทั้งหมดนี่คือพยานที่ให้ผมนี่แหละ
นายกจัดการได้แล้วไม่ต้องรอแล้ว
เพราะผมยังไม่เคยพูดเลยว่าคุณเทสาไปเรียกเงินเขา

บอกว่ามีการร้องเรียนมีอะไรก็เอานั่นแหละเอานะ
ท่านตามซะเลยไม่ต้องมาตามที่ผมหรอก
คุณวิทยาคะถ้าจะ

มันจะพูดเรื่องปฏิรูปตำรวจได้เป็นชิ้นเป็นอันหรือเปล่า

คือคนที่คุณวิทยาคิดว่าจะขับเคลื่อน
การปฏิรูปตำรวจเนี่ยคือพบตรหรือต้องใหญ่กว่าพบตรคะ

พบตรเป็นทางผ่านแค่นั้นเอง
ท่านไม่มีปัญญาขับเคลื่อนหรอกครับเรื่องปฏิรูปตำรวจ
แค่จะขับนิดเดียวเรื่องการโยกย้ายต้นวิ่งเต้น
ท่านก็ปิดสำนวนด้วยการจะฟ้องผม
แต่รัฐธรรมนูญเขาเขียนแล้วอาจารย์มีชัยกับกรทเขาเขียนแล้ว
นับแต่รัฐมนุนประกาศใช้ภายในหนึ่งปี
ต้องตั้งคณะกรรมการขึ้นมาปฏิรูปตำรวจให้แล้วเสร็จ

ให้การแต่งตั้งโยกย้ายเป็นไปตามอาวุโสอย่างเดียว
ผมจะดูว่าไอ้มีเทวดาไหนไหนที่มันจะล้วงย้ายข้ามหัวกันอีก

เพียงแต่ว่ามันยังไม่ขยับเดิน

ผมก็เลยไม่ท่านผบไม่ต้องเดือดร้อน
ผมกำลังส่งสัญญาณทั้งหมดโดยท่านนายกว่า

เดี๋ยวขออนุญาตส่งต่อให้ท่านวิรุธ

การซื้อขายตำแหน่งเป็นอาชกรรมนะครับ
มันคนละเรื่องการปฏิรูปนะครับ นะครับ

ความจริงมันก็ไม่ใช่เรื่องสืบสอบอะไรยากฮะ

ถ้าท่านนายกออกคำสั่งที่ เจ็ดทับหกสิบ นะครับ
ให้กระทรวงยุติธรรมรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรม
ผอสอตชเป็นผู้สอบเรื่องครับ

ผอสตช คือรัฐมนตรียุติธรรมลองไปดูสิครับคำสั่งที่
เจ็ดทับหกสิบ กระทรวงยุติธรรมโดยผอสตชอาจจะเป็นปปทเป็น อ๋อต้องเป็นกระทรวงยุติธรรม
รื่องมือในการสอบสวน เอางี้ค่ะ คือดิฉันเนี่ยเคยได้ทั้งอ่านในสิ่งที่ท่านพูดมาก่อนหน้า

หน้านี้ซึ่งดิฉันก็พยายามแย้งท่านมาตลอดว่าโอ้ยเสนอได้ค่ะแต่ใครเขาจะทำดิฉันถามคำถามเดียวกันเลยค่ะ

ว่าต้องแบบลื้อแบบแทบไม่เหลือเลยนะคะ

ท่านก็ไม่ได้ตอบสนองท่านก็
พูดมาเป็นพิจารณาใหม่เป็นตำรวจจังหวัดกับ
เรื่องแยกงานสอบสวน ท่านส่งสัญญาณ ถูกไหมฮะ เรื่องนี้ก้าวหน้ากว่าอยู่ในรัฐธรรมนูญด้วยนะครับ

ไม่ได้มีประเด็นเรื่องการปฏิรูปตำรวจที่ชัดเจนอะไร
เรียนถามแบบนี้อย่าหาว่าพาเข้าเรื่องตัวบุคคล
แต่ถ้าเราเอาตอนนี้จังหวะนี้มาพูดกันเนี่ยนะคะ

และนายกประยุทธ์ตอบรับอย่างไรก็แล้วแต่

นายกต้องคุยกับรองนายก ก่อนหรือเปล่าคะ?

แต่ท่านเอ่ยออกมานี่มันไม่ได้ไปตามทางที่ที่เขาพยายามจะทำกัน

ซึ่งเพราะว่าอย่างข่าวเรื่องนี้เนี่ยนะคะ

ถ้านายกเห็นอย่างหนึ่งแล้วรองนายกไม่ได้เห็นตรงกัน

นายกก็เสนอก็เป็นเสียงที่มีน้ำหนัก
นะฮะแล้วท่านอาจจะเสนอทำเอกสารเข้าไปสู่คณะกรรมการที่จะตั้งขึ้นตามมาตรา สองร้อยหกสิบ

คือพอจะเข้าใจโครงสร้างว่ามันจะเป็นไปอย่างไรด้วยอำนาจของใคร

แต่ถ้าเราเอาของจริงมาว่ากันเนี่ย

ก็ ไม่ได้ไม่ได้ง่ายนะคะต่อให้นายกตอบรับถูกไหมคะ ฮะ
ก็อยู่ที่ท่านจะจริงจังแค่ไหนนะฮะ
แต่น่าเสียใจเมื่อพออีกสามวันต่อมาท่านพูดแปลงไปนิดนึง

ถ้าทำความเข้าใจไม่ได้หมายการเป็นตำรวจจังหวัดไม่ใช่ตำรวจท้องถิ่นนะฮะ

ว่าการจังหวัดจะต้องควบคุมตำรวจได้ครับ

ผู้ว่ารายการจังหวัดต้องควบคุมตำรวจได้ระดับหนึ่ง

แต่ท้องถิ่นนี่เดี๋ยวไปเข้าใจว่าโอนตำรวจไปเป็นลูกน้องอบต.

กรุงเทพมหานครนี่เป็นท้องถิ่นนะฮะถูกไหมครับ

ไปขึ้นกับผู้ว่าการกรุงเทพมหานคร

แต่ที่ท่านพูดมานี่คือไม่รู้จะถลก
ตรงไหนก่อนเลยนะคะที่จะลื้อกันเนี่ยถูกไหมคะ?

นะฮะในเรื่องการโอนหน่วยตำรวจ แปดเก้า หน่วยไป

ทั้งอาคารสถานที่แล้วก็อำนาจหน้าที่

ยังไม่ได้พูดถึงคนสนิทท่านที่ตำแหน่ง ต่ำกว่าพลตำรวจเอกเลยเนี่ยนะคะคือ

ความจริงไม่ต้องตั้งกรรมการสอบสวนเพราะถูกสรุปไปแล้วไงฮะ

สรุปแล้วเนี่ยฮะว่าว่าไม่มี
คำถามสุดท้ายได้ไหมคะสั้นมากเพราะเวลาหมดแล้ว
ตกลงมีไม่มีคะซื้อขายตำรวจเนี่ยค่ะ
มันเคยมี ผมไม่อยากจะพูดว่ามีแล้วไม่มี
เพราะผมก็มีหลักฐานเท่าคุณวิทยา ไม่มีอยู่ในมือนะ ค่ะ
แต่ก็สวยมีแล้วไหมล่ะครับคิดทำนองเดียวกัน
ในลักษณะเดียวกัน
ในประเทศนี้ตั้งแต่ตั้งตำรวจแห่งชาติมาไม่เคยมีใครถูกลงโทษเรื่องรับสวยนะครับ อืม
ขอไว้แค่นี้เผื่อมีคืบหน้าเราคุยกันอีก ได้